วันนี้มาตัวแม่มาแล้วมาเผยเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
วันนี้เนี่ยเป็นตัวแม่เรื่องตัวเลขนะฮะอ่านะครับ
เพราะว่าจริงก็ต้องบอกว่าคนก็นิยมในเรื่องของตัวเลขกันมากขึ้น
มันจะเป็น เลขที่บ้านเลขทะเบียนรถเลขโทรศัพท์มือถืออะไรก็ตาม
แต่ว่าวันนี้ก็มาแนะนำในเรื่องของเฉพาะเลขที่บ้านก่อน ค่ะ
ว่าเลขที่บ้านแบบไหนในหลักของโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของฮวงจุ้ยเอง
มันจะมีวิธีการที่เราจะแต่งบ้านเนี่ยยังไงให้ให้เหมาะกับเลขที่ที่เราอยู่
คือคือบางทีเนี่ยเราอาจจะบางคนจะกังวลนะคนไทยอาจจะกลัวแบบ
บางทีเรียกที่บ้านแบบมีเลขศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาทองเทิงอะไรไปปิดอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งซึ่ง
ในความเป็นจริงเนี่ยเราจะไม่ได้แก้เคล็ดด้วยวิธีนั้นกัน
บางคนอาจจะมีความเชื่อว่าเลขนี้ไม่ดีไม่ถูกโฉลกกับเรา

หรือว่าผมเห็นบางบ้านเนี่ยเอาเลขอื่นที่แบบคิดว่าดีเนี่ยบางคนเอาเลขแปดเลขเก้าไปแปะเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ

จริงแล้วเนี่ยหลักสำคัญมันอยู่ที่ว่าเรารู้ว่าเลขเราเป็นเลขอะไร
แล้วก็เหมาะกับการตกแต่งแบบไหนมากกว่า
หลักการที่มาพูดใน รายการ ตัวแม่มาแล้ววันนี้เนี่ยตัวแม่ มาแล้ว
ก็คือว่าเราก็อยากให้คนเนี่ยเหมือนกับลองเอาเลขที่บ้านเราเนี่ยมาบวกกัน

มันก็จะมีความหมายว่าสมมุติว่าบวกกันได้สองนะครับ
รวมกันแล้วเหลือตัวเดียวได้สองเนี่ยก็ควรจะมีน้ำนะครับ
มีน้ำพุมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่
หรือว่าบวกกันได้หกที่บ้านควรจะมีโมบาย
มีเสียงดนตรีนะครับเพราะเป็นเลขของธาตุลม
หรือว่าบางคนบวกกันได้แปดอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นบ้านที่ต้องมีแสงสว่างเยอะ
นะเพราะเป็นเลขแห่งเงาอะไรแบบเนี้ยก็ อยากให้ติดตามแล้วกันนะใครใครที่แบบชื่นชอบในเรื่อง ค่ะ

ถูกโฉลกกับเลขที่บ้านแล้วก็ฮวงจุ้ยของเราเนี่ยนะครับ

แต่จริงราศีตุลเป็นราศีที่ต้องที่ต้องรวยมาก
นะอ่าเพราะ ว่า เอาละฮะ แต่เขา รวยอยู่แล้วนะคะ
รวยอยู่แล้วนะฮะแต่คือราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่ถ้าครึ่งปีแรกเนี่ย
เป็นราศีที่มีเกณฑ์เสียเงินเยอะที่สุด
ในบรรดา สิบสอง ราศีเลยนะ

ก็ไม่เหลือเงินให้เสียแล้ว
คือจะโกยเงินละ คือคือมันจ่ายไปหมดแล้วล่ะไอ้

แต่ว่าครึ่งปีหลังก็เป็นเหมือนกับช่วงเวลา

คือราศีตุลเป็นราศีที่มีความโดดเด่น
ในเรื่องของการเงินมากที่สุดครับ โอ้ค่ะก็ถือว่ารวยค่ะส่วนเคล็ดลับโดยรวมสำหรับเอ่อชาวทุกราศีเลยค่ะ

เดือนกรกฎาคมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งสุริยุปราคาจันทรุปราคาเกิดขึ้น
แล้วก็มันยังมีดาวอังคารคือมันมีการเรียกว่าเปลี่ยนแปลงของดวงดาวแรงๆอยู่เสมอ
แต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าบางทีมันจะส่งผลกระทบกับตัวเรายังไงบ้าง
ผมว่าดีที่สุดก็คือเราก็เรียกว่ามีโอกาสก็ไปทำบุญกันนะ
การทำบุญที่ง่ายและถูกที่สุดก็คือสวดมนต์
จริงๆคุณอาจจะไม่ต้องขับรถเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะ
คือการสวดมนต์อยู่กับบ้านเนี่ยนะครับ
ทำใจเราให้มีสติมีสมาธินะครับก่อนนอนก่อนออกจากบ้านนะครับ
อาจจะเป็นบทกราบพระง่ายๆสวดอิติปิโสง่ายๆแบบนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าอันนี้มันก็เป็นอานิสงส์ที่ดีที่ทำให้ทุกดวงทุกราศีเนี่ย
มีความสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้าในครึ่งปีหลังนี้ได้ครับ

ใช่นะครับหรือใครอยากจะไปทำบุญเนี่ยจริงๆในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย
ก็มีหลายอย่างที่แนะนำนะไม่ว่าจะเป็นบางคนบอกเอ๊ะต้องเป็นเทียนอย่างเดียวหรือเปล่านะ
จริงจะเทียนก็ได้หลอดไฟก็ได้ไฟฉายเนี่ยคนก็ไม่ได้ทำ
อุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตแบบใครที่มีอุปสรรคเยอะเนี่ย
เคยได้ยินไหมเขาบอกให้ไปล้างส้วมวัดเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
บางคนบอกว่าล้างส้วมอาจจะไม่มีเวลาเนี่ย
คุณก็ไปซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำไม้กวาด ไม้ถูพื้นอะไรแบบนี้

ช่วงนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีด้วยนะจะได้ไปทำบุญกันครับ ค่ะขอบคุณค่ะ อุ๊ย
กี่โมงแล้วเนี่ย เป๊ะไม่เป็นไรค่ะพี่ คนได้กลับบ้านแล้วจ้า